คราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเครียด
พอเครียดเนี่ยก็ตัดสินใจจะจบชีวิตจะฆ่าตัวตาย

เกิดขึ้นช่วงตีห้าครึ่งของวันนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ชายคนนี้ดูสิคะเนี่ย
คือไปขาข้างนึงห้อยลงมาแล้วนะ
ตัดสินใจแล้วกำลังจะกระโดดจากสะพาน
ตรงนี้เป็นสะพานตรงจุดกลับรถที่หมู่สี่ตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาคร
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครก็ต้องมาพร้อมกับสายตรวจ
เห็นผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ตรงขอบสะพานค่ะ
ใช้เวลาในการพูดคุยเห็นไหมเจ้าหน้าที่อยู่ข้างบน
พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่สักพักหนึ่ง
ซึ่งชายคนนี้เขาก็เดินมาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ นี่จังหวะนี้ค่ะอ้าวตำรวจเข้ากอดไหล่เลยอ่าตบไหล่เบาๆใจเย็นๆใจเย็นๆชื่ออะไรนะเรา ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าผมชื่อกิติชัยพงศะฟ้าครับผมเนี่ยเป็นคนเพชรบูรณ์ตำรวจก็บอกใจ

คิดสั้นไหนมีอะไรเอามาคุยกันก่อนไปที่สพไหม
ดื่มน้ำเย็นซึ่งพอไปถึงสพ
ตัวนายกิตติชัยเขาก็บอกว่าผมเป็นช่างเชื่อมอยู่ที่โรงเหล็ก
แล้วผมก็ไปกินเหล้ามา
ตำรวจถามว่าอ้าวไปกินเหล้ามันมีปัญหาอะไร
คุณกิติชัยบอกว่าเครียดทะเลาะกับแฟน

ไม่ใช่แค่คุณกิติชัยคนเดียวหรอกที่ทะเลาะกับแฟน
เอาจริงตำรวจเองก็เคยทะเลาะกับแฟนเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากค่อยคุย
ให้กำลังใจกับนายกิติชัยนะคะ
แล้วก็มีการประสานญาติให้มารับตัวกลับที่พัก
ก็คุยก็เจรจาก็เกลี้ยกล่อมกันได้

ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเกิดขึ้นที่นนทบุรี
ตรงสะพานพระรามห้าตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ชายวัยรุ่นคนนี้เขาคิดสั้นเขาจะฆ่าตัวตาย
ขึ้นไปบนสะพานนะแล้วก็ไปนั่งร้องห่มร้องไห้
อยู่ตรงราวสะพาน แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
เนี่ย มีพลเมืองดีค่อยเดินเข้าไปเดินเข้าไป
เพื่อที่จะไปพูดคุยแล้วคนชมกันเยอะมากนะคุณทัศนัย
เพราะว่าพลเมืองดีคนนี้เนี่ยเขาเหมือนกับเป็นฮีโร่
ครับ ไปช่วยคุยไปช่วยเกลี้ยกล่อมทำให้วัยรุ่นคนนี้
แทนที่จะคิดสั้นจะกระโดดสะพานท้ายที่สุดก็ตัดสินใจ
ลงมาพูดคุยกันดีดีทีนี้พอลงจากสะพานเนี่ย
ขาลงมาข้างหนึ่งแล้วลงมาสองข้างแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูค่ะ
พอมาเจอครอบครัวเนี่ยคือวัยรุ่นคนนี้ก็ไปสวมกอดคนในครอบครัว
พลเมืองดีเขาบอกนะเขาบอกว่านี่เป็นภาพตอนที่สวมกอดค่ะ
ซึ่งคนที่เป็นฮีโร่เข้าไปช่วยเหลือชายวัยรุ่นคนนี้เขาเล่าให้ฟัง
ก็บอกว่าขับรถมาเนี่ยเห็นว่ามีคนนั่งร้องไห้อยู่บนราวสะพาน
รู้เลยตอนนั้นน่ะคนคิดสั้นแน่ก็เลยตัดสินใจทุรงธุระพักไว้ก่อนเลย
จอดรถไปช่วยชีวิตคนก่อนขึ้นมาบนสะพานแล้วก็ไปเกลี้ยกล่อม
ซึ่งชายวัยรุ่นเนี่ยเขาก็บอกความรู้สึกว่าเขารู้สึกยังไง
ทำให้เขาเหมือนกับจมอยู่ในความทุกข์ดำดิ่งอยู่ในความทุกข์
คือหาทางออกไม่ได้ เล่าให้ฟังหมดเลยระบายให้ฟังทั้งหมดเลย ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัวแล้วก็เป็นปัญหาครอบครัว
ชายวัยรุ่นคนนี้เขาต้องเผชิญทีนี้พลเมืองดีคนนี้เขาก็พยายามที่จะเอา
หลักจิตวิทยาทั้งหมดมาพูดเกลี้ยกล่อมให้สติชายวัยรุ่นคนนี้
จนยอมลงมาแล้วก็ไม่เกิดความสูญเสียนะคะแหมในโลกออนไลน์นี่เขาชื่นชม
เขาบอกว่าเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนเป็นนักจิตวิทยา
แล้วดูสิคะคือเขาก็ค่อยเข้าไปแบบใจเย็นนะไม่ได้ผลีผลาม
ไม่ได้ทำให้น้องตกใจเอาค่อยส่งเสียงไปก่อน
แล้วดูท่าทีก่อนว่าน้องเนี่ยเขาจะปิดหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าน้องเขาท่าทีเปิดรับค่อยลงไปแล้วก็เดินไปหาน้อง
คนที่เห็นคลิปนี้นี่ชื่นชมผู้ชายคนนี้ใหญ่เลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ
เพราะบางทีถ้าเกิดว่าผลีผลามไปน้องกระโดดลงไปเลยนี่ยุ่งเลยนะครับ